แล้วบอกเลยพระเอกละครเย็นละครหลังข่าวช่วงนี้

แต่ละคนนะ ต้องกลืนน้ำลายขนาดนั้น
ให้สิ่งสองเลยเต้า เออแบบน่ารักทุกคน
คือหล่อแล้วแบบขี้เล่นด้วยคุณผู้ชมตีบทแตกกระจุยครองใจคนดูทั้งประเทศเลยนะ
ออกสตาร์ทที่คนนี้เลยขวัญใจคุณพลอยหนุ่มมาริโอ

และถ้าเรตติ้งยิ่งสูงเนี่ยพูดให้คุณผู้ชมเข้าใจ
ตัวเลขยิ่งเยอะเนี่ยแปลว่ามันยอดคนดูเยอะ
สร้างกระแสฟีเวอร์ให้ละครไทยแนวย้อนยุคนุ่งโจงห่มสบาย

มาริโอเรื่องนี้ประกบกับนางเอกคู่บุญคิมเบอร์รี่
ในบทแม่บัวเล่าเรื่องราวของสาวหลงยุค
ไปอยู่ในช่วงรัตนโกศิลป์นะฮะ
แล้วก็ยังสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยด้วย
ได้ทั้งความหาแล้วก็เกร็ดความรู้ในการรักษาโรคค่ะ
พระทองอ้นนี่นะมาริโอเขาเล่นเป็นพระเอกคนซื่อ
น่ารักแล้วก็จริงใจปล่อยมุกฮาโบ๊ะบะกับชาวคณะตลอดเลย
แล้วก็มีซีนเด็ดมาริโอถอดเสื้อโชว์จ้า
นี่ ยั่วบดไปเลยยั่วน้ำลายแฟนกันอีกด้วยนะคะ
งานนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกคุณผู้ชมที่ละครหมอหลวงเนี่ยจะฮอตฮิตติดลมบน

จนผู้จัดเนี่ยพี่ก้องปิยะก็ต้องขนนักแสดงนำเอามาจัดมิตติ้งขอบคุณแฟน
บอกเลยว่าวันนั้นเสียงกรี๊ดดังสนั่นห้างแทบแตกแล้วดังที่สุดคือเสียงใครรู้ไหม

ขยับมาต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พระเอกหล่อออร่าหมากปรินนะคะ
ใช่แล้วดูกล้ามล่ำของมาริโอกันไปแล้ว
มาดูความหล่อออร่าของพี่หมากปรินกันบ้างดีกว่าค่ะ
จากละครดราม่าโรแมนติกใต้เงาตะวันนี้
กับบทคุณกรหนุ่มเจ้าอารมณ์ดูร้ายแต่ก็จริงใจนะคะ
บอกเลยนะว่าเรื่องนี้หมากหล่อมากหล่อมากแบบก่อไก่ล้านตัวจริง
ออร่าว่าที่เจ้าบ่าวฉายชัดทุกช็อตทุกฉากคุณผู้ชมดูเอาเองอะ
โดยเฉพาะซีนหวานอย่างนี้ที่ต้องสวีทกับนางเอกโบเมลดาที่สวิสเตอร์แลนด์
ฉากนั้นฉากเดียวโอ้โหทำเอาสาวฟินจิกหมอน
พลอยอ่านไปพลอยหันไปดูทางขวาด้วยค่ะดูขวัญตอนนี้หมุนตัวไปเลขแปดแล้วนะ
นแทนไงคิดว่าตัวเองเป็นโบเมลดาหรือเปล่า
ซิกแพคเป็นไงช่วงนี้หนุ่มหมากเดี๋ยวหุ่นดีมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์อาบน้ำบ้าง
อ้อนนางเอกบ้างดูแล้วก็ทำเอาเราอดเคลิ้มไม่ไหวนะคะ
ฉันเห็นแล้วฉันอิจฉาคิมเบอร์รี่โอ้โหบอกเลยนะคะ
ยังไม่จุใจใช่ไหมปิดท้ายกันที่พระเอกตีหล่อเจเจตพิพัฒน์กันบ้างดีกว่า
จากละครรักร้ายนี่กำลังเข้มข้นสุดค่ะ
กับการขับเขี้ยวบทบาทนะสองนักแสดงมากฝีมือ
พี่แหม่มแคทริยาแล้วก็นางเอกใหม่ดาวิกา
เรื่องนี้บอกเลยว่าเชื่อดเฉือนฟากฟันมันมาก
เรื่องนี้หนุ่มเจดค่ะรับบทเป็นแก๊งต้มตุ๋นในคราบแบบไฮโซมาสโก้
แบบร้ายแต่ก็มีใจให้นางเอก
ซึ่งในเรื่องหนุ่มเจดค่ะก็มีทั้งฉากอบอุ่นแสนละมุนละมัย
ซีนดราม่าน้ำตาแตกก็มี
รวมไปถึงช็อตเด็ดถอดเสื้อโซชิคซิกแพคโอ้โห
พอเห็นหน้าเขาแล้วพูดไม่ถูกเลยทีเดียว

ถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
คุณเห็นไหมเขาถือไม้แขวนเสื้อเดี๋ยวเขาฟาดเอานะ
หลายคนค่ะก็ชมไม่ขาดปากว่าโอ๊ยเจจ๋า
หล่อออร่าขึ้นมากเลยแถมเล่นได้ดีตีบทแตก
โดยถึงแม้ละครนะคะเจดจะร้ายแต่บอกเลยว่า
ถึงไรก็รักน่าจะเกเรยังไงก็รักนะ

อยร้องไห้แล้วนะ
พี่แหม่มแคทริยาด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ก็ดีใจมากครับมันก็ไม่ใช่โอกาส

เราจะได้ร่วมงานกับคนเก่งขนาดนี้
ทำไมมันต้องแหวกอะไรขนาดนี้ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงใช่โชว์เรือนร่าง
เขาก็ยอมรับเลยว่าเขาก็โชว์เรือนร่าง
ดูสิใส่เสื้อสูตรมาอุ้ยแหวกอกถึงสดือขนาดนี้

โดยเฉพาะแจ๊กกะรีนไปแหวกอกดูของเขา

คืนบ้างนะเดี๋ยวเหอะ เออ